มันเกิดเหตุแทงกันแล้วก็มีคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยคุณลุงคนนึงก็จะพกเต็นต์ค่ำไหนนอนนั่น
แล้วปรากฏว่าลุงก็เสพยา
และทีนี้มีผู้หญิงคนนึงพยายามมาหาลุงที่เต็นท
จะมาขอเสพยาด้วยแล้วมีการด่าทอกัน
ลุงก็บอกว่าสุดทนไม่ไหวเอามีดแทงไป
จนมีดหักแล้วก็ปักคาหลังผู้ตายอยู่แบบนี้นะคะ
จริงทั้งลุงแล้วก็ผู้หญิงคนนี้

รู้จักกันและมีการเสพยาร่วมกันมาก่อน

ว่าผู้หญิงมาไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลา
ใช่ค่ะลุงก็เลยบอกว่าโอ้โหมันสุดจะทนแล้วจริง

จุดเกิดเหตุผู้ตายอยู่ริมถนนผนโยธินขาเข้าเมือง
ที่ตำบลเขาสามยอดที่ลบบุรีค่ะ
กู้ภัยตำรวจแพทย์เข้าไปตรวจสอบ
ผู้หญิงคนนี้คือนางสาวแต๋วศรีอิ่มอายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
สภาพก็คือสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีครีมกางเกงขาสั้นสีเหลือง
ซึ่งสภาพถูกตีที่ใบหน้าดูสิคะ

แล้วที่หลังมีมีดปลายแหลมหักปักคาอยู่เป็นมีดยาวประมาณหกนิ้ว
แล้วเลือดมันเจิ่งนองที่พื้นถนนหมดเลยค่ะ ครับ
จากการสอบสวนเนี่ยนะปรากฏว่าตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

เต็นต์อยู่ในสาราพักผู้โดยสารฝั่งตรงข้าม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเข้าไปตรงเต็นต์นั้น
แล้วก็ไปเจอคุณลุงคือนายประสิทธิ์ศิลากุลอายุหกสิบสี่ปี
ท่าทีของลุงดูพิรุษแปลก
เจ้าหน้าที่ก็เอาตัวลุงมามาเค้นสอบ
เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับจุดที่มีคนตาย
ก็ถามไปถามมาสอบไปสอบมาปรากฏลุงสารภาพ

ลุงเนี่ยเป็นชาวบ้านที่ตำบลสแก่ราบ
แล้วก็อาจจะมีปัญหากันในหมู่ญาติพี่น้อง

ลุงแกก็เลยตัดสินใจออกจากบ้านมาละกัน

แล้วก็จะมีเต็นต์บรรทุกใส่มาด้วย
ค่ำไหนเนี่ยลุงก็จะกางเต็นต์แล้วก็จะนอนอยู่ที่นั่น
ทีนี้ลุงก็มาอาศัยนอนที่สาราพักผู้โดยสารตรงนี้
อยู่มาสักประมาณสองอาทิตย์กว่าแล้ว
ลุงก็เล่าให้ฟังว่าในคืนเกิดเหตุ
ช่วงประมาณตีสองตีสามเนี่ยตัวฝ่ายหญิงนางสาวแต๋วเนี่ยนะ
มาที่เต็นต์แล้วพยายามจะมุดเข้ามาในเต็นต์
ตัวลุงประสิทธิ์ก็พยายามไล่ให้นางสาวแต๋วไปที่อื่น
ปรากฏนางสาวแต๋วด่าลุงมาโอ้โหด่าด้วยคำหยาบ
แล้วก็กวนอยู่นานนะคะลุงประสิทธิ์รำคาญ
ทนไม่ไหวแล้วคว้าท่อแป๊บเหล็ก
คุณผู้ชมนึกสภาพท่อแป๊บเหล็กนะ
แล้วตรงปลายท่อเนี่ยมีมีดมีมีดปลายแหลมมาอยู่ด้วย
ทีนี้ก็เอาอาวุธนี้ค่ะออกมาไล่นางสาวแต๋ว

ทีนี้พอลุงตามมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
ก็กระหน่ำตีนางสาวแต๋วตีที่หน้าตีที่หัว
จนล้มฟุบลงหลังจากนั้นก็เอาตรงปลายแหลม

มีดมันหักแล้วก็ปักคาหลังนางสาวแต๋ว
หลังจากนั้นลุงประสิทธิ์แกก็ข้ามถนนกลับมา
แล้วก็มานอนอยู่ในเต็นต์จนตำรวจมาเรียกนะคะ
นี่ไงตำรวจก็สอบถาม

สอบถามมาเนี่ยนะคะคือมันมีเรื่องยาเสพติดด้วยเพราะว่า
ลุงประสิทธิ์ก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งเสพยามาสองเมตร
แล้วตัวนางสาวแต๋วเนี่ยจริงรู้จักกันมาก่อน
เพราะว่าเขาก็อยู่ที่บ้านเช่าอยู่ใกล้กันนี่แหละ
เคยมาที่เต็นต์เนี่ยหลายรอบแล้วก็มาขอเสพยาด้วย
แต่รอบนี้มาตีสองตีสามมันผิดเวลา
แล้วก็มาด่าด้วยคำหยาบคายอีกมากวนอีก
ลุงประสิทธิ์แกรำคาญแกทนไม่ได้
ก็เลยลงมือก่อเหตุไปและที่ลุงบอกว่าลุงทำไป

นี่อาวุธค่ะที่เอาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดูเห็นไหม
อันนี้ท่อแป๊บเหล็กแล้วก็เมื่อกี้เป็นมีดปลายแหลมอันนี้นี่
ซึ่งตัวลุงประสิทธิ์เนี่ยนะคะก็ทำให้ตำรวจดูว่า

รวมถึงรับสารภาพด้วยว่าเป็นคนลงมือเอง

ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
นำร่างของนางสาวแต๋วผู้ตายส่งชนะสูตร
แล้วเดี๋ยวจะติดต่อญาติให้มารับศพนางสาวแต๋ว
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ